คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในจุดแรกกันเลยนะคะที่แยกราชประสงค์นะคะ
จุดนี้เขานัดกันตอนนี้เขาประจำตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะ
เตรียมเคลื่อนขบวนส่วนบรรยากาศและรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์ ปุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานเข้ามานะคะ

สวัสดีคุณสุภาษราคุณจุธารัฐครับ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
จากภาพขณะนี้จะเห็นกองทัพของรถจักรยานยนต์
นับร้อยคนทีเดียวครับเต็มพื้นผิวถนนของถนนราชดำริเลย
ซึ่งจะมุ่งหน้าเริ่มทำกิจกรรมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้
โดยตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ทางกิจกรรมนั้นเริ่มให้รถทุกคันนั้นเข้ามาเต็มพื้นที่บริเวณจุดนี้แล้ว
ซึ่งนอกเหนือจากรถยนต์ขออภัยครับนอกเหนือจากรถจักรยานยนต์ที่อยู่บริเวณตรงนี้คุณผู้ชมครับ
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะเป็นกองทัพของรถยนต์เป็นจำนวนมาก
ที่อยู่บริเวณจุดนี้คุณสุภาษาครับ
เพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยมีการให้ทางรถจักรยานยนต์นั้นเป็นหัวขบวนในการที่จะทำกิจกรรมคาร์ม็อบ
โดยกิจกรรมคาร์มอบในวันนี้คุณผู้ชมครับจะใช้เส้นทางหลักหลักด้วยกันคือบริเวณจาก
ก่อนจะเลี้ยวซ้ายไปตามถนนพระรามสี่ผ่านบ่อนไก่ผ่านคลองเตยผ่านแยกพระขนง
ซ้ายเข้าสู่ซอยปีดีพนมยงตรงไปจนเลี้ยวซ้ายที่แยกคลองตัน
ก่อนที่จะเข้าสู่ถนนเพชรบุรี
ผ่านคลองตันผ่านอโศกที่แยกเพชรชบุรี
ตรงขึ้นมาเรื่อยจนผ่านชิดลม
เลี้ยวซ้ายมาที่แยกประตูน้ำ
และมาที่สิ้นสุดที่ราชประสงค์เส้นเดิม
เพื่อทำกิจกรรมบีบแต่ยาวในช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
เพื่อเป็นสัญญาณของการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีให้ลาออกจากตำแหน่ง
ก่อนที่จะยุติกิจกรรมลง
คุณผู้ชมครับภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
แต่ละคันเนี่ยบริเวณด้านข้างของเราจากกล้องจะเห็นนะครับว่า
เต็มถนนเนี่ยมีรถจักรยานยนต์รวมไปถึงรถยนต์
เต็มทั้งหมดทุกช่องทางแล้วนะครับ
ทำให้ตอนนี้บริเวณถนนโดยรอบนั้น
มีปริมาณรถค่อนข้างมากและมีรถติดเป็นจำนวนมาก
ซึ่งทางกองบังคับการตำรวจจราจรนั้น
ได้แนะนำเส้นทางเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาพิเศษ
ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ถนนศรีลมถนนรามคำแหงนั่นเองนะครับ
กิจกรรมในวันนี้หลักนั้นจะเป็นกิจกรรมของนายนัทวุฒิสายเกลือ
ที่จะมาเป็นแกนนำในการนำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ

ยังไม่ปรากฏตัวของนายนัทธวุฒิสายเกลือบริเวณจุดนี้แต่อย่างใด
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนั้นแล้ว
เพจของเพจทะลุฟ้านั้นยังมีการ
ของนายจตุพัฒน์บุญพระรักษาหรือไผ่ดาวดินนะครับ
บอกว่าจะมาเข้าร่วมกิจกรรมคาปาร์คด้วย
ซึ่งมีรายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคงนะคะว่า
มีการจับตาดูความเคลื่อนไหวของมวลชนอีกสองกลุ่ม
คือกลุ่มทะลุฟ้าที่นัดหมายบุกบ้านพักชั่วคราว
ของนายกรัฐมนตรีมาแล้วสองครั้งแต่ไม่สำเร็จ

และกลุ่มที่สองคือกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาธิปไตย
นำโดยนายธนเดชศรีสงครามหรือม่อนมีนโปร
ก็นัดหมายแลนลี่รวมพลคนพันอา
และชาวสองล้อคนรุ่นใหม่ที่บริเวณห้าแยกรัฐพร้าว
เพื่อที่จะทำกิจกรรมสมทบกับกลุ่มคาปาร์คด้วย

ยังไม่สามารถที่จะเริ่มกิจกรรมได้นะครับ
เนื่องจากว่าต้องรอเวลาในช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
ซึ่งเป็นเวลานัดหมายที่จะเริ่มเคลื่อนขบวน
จากสี่แยกราชประสงค์ไปตามจุดที่มีการนัดหมายกันไว้ครับ
คุณสุภาษาราคุณ ครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะสอบถามนะคะ
ณช่วงเวลานี้ที่มีการรวมกลุ่มกันของผู้ชุมนุมแล้ว
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลสถานการณ์อย่างไรบ้างคะ
จากที่ผมสังเกตการณ์มาตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงตอนนี้นะครับคุณครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยมีเฉพาะตำรวจจราจรของตำรวจนครบาล
ที่มาสังเกตการณ์มาอำนวยความสะดวกปริมาณรถที่สัญจรบริเวณจุดนี้
ไม่มีตำรวจควบคุมฝุงชนหรือตำรวจที่เป็น หน่วยต่าง
ที่จะคอยมาดูแลมวลชนอยู่ตรงนี้ยังไม่สามารถเข้ามาอยู่บริเวณพื้นที่จุดนี้ได้
อย่างไรก็ตามครับมีการตั้งด่านไว้ที่บริเวณด้านข้าง
ของโรงพยาบาลจุลาลงกรเพื่อที่จะใช้พื้นที่นั้นเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลและมีการประชาสัมพันธ์
ไม่ให้กับกลุ่มมวลชนใช้เสียงใช้แตรหรือว่าใช้เครื่องขยายเสียง
เมื่อผ่านจุดนั้นด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะ
เดี๋ยวเบื้องต้นตรวจสอบตรงจุดนี้เท่านี้ก่อน
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราก็ติดต่อเข้าไปใหม่นะคะ